ที่ปราจีนบุรีเอ้าจี้ชิงทองกันอีกแล้ว
คราวนี้ทำรถติดยาวหลายกิโลเลยฮะ

ครับ
ไม่ได้นะ
ว

มือซ้าย
ไม่
ยกมือขึ้น
เคครับ

ก่อน
เร็ว